กับปปศลงพื้นที่ไปตรวจค้นสถานบริการ
ปากซอยนานาช่วงเช้ามืดของวันนี้ที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าพบสถานบริการเปิดบริการเกินเวลาจนถึงเที่ยงวันค่ะ
พบว่าบางคนมีปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วย
ตำรวจปราบรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่สำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติดหรือว่าปปสกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะ
ส่วนที่กำลังปิดล้อมอาคารออนจิราแฟชั่นแบล็ค
บริเวณปากซอยสุขุมวิทสามหรือว่าปากซอยนานา
ซึ่งเป็นท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
อาคารที่ลงไปตรวจสอบเป็นลักษณะอาคารสูงหกชั้น
ชั้น สาม ถึงชั้น ห้า มีการดัดแปลงเป็นสถานบริการ
หลังจากที่ชุดสืบสวนติดตามหาข่าวจนทราบว่าสถานบริการแห่งนี้
ลักลอบเปิดบริการให้กับชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็เปิดให้บริการจนถึงเที่ยงวัน
ซึ่งถือว่าลักษณะแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมาย

เป็นช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย
พบว่าภายในร้านยังคงเปิดเพลงให้กับนักท่องเที่ยว
ตำรวจจึงสั่งให้ปิดเพลงเปิดไฟ
พบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวแอฟริกาประมาณ ห้าสิบห้า คน
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะมีการคัดแยกกลุ่มนักท่องเที่ยวออกนะคะ
เพื่อที่จะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย
ขณะที่เข้าตรวจค้นภายในร้านยังพบบารากูแล้วก็อุปกรณ์การเสพจำนวนมาก
รวมถึงทหารก็ยังพบสมุดจดบัญชีสวย
จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหน่วย
แล้วก็สิ่งของที่ผิดกฎหมายอื่นๆทหารนำบัญชีสวยไปตรวจสอบแล้วค่ะจากการตรวจสอบ
พบว่ามีบุคคลที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วงเนี่ย
เป็นผู้หญิงไทยแปดคนแล้วก็ชายผิวสีสี่คน
นอกจากนี้ยังพบชาวต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าเมืองอีก สิบห้า คนด้วยค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีธนงศักดิ์ทั่งทอง
ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง

บอกว่าตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการเปิดสถานบริการให้กับชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการ
โดยมีการเข้าออกเพียงหนึ่งทางคือลิฟต์บริเวณด้านหน้า
ที่ขึ้นได้ครั้งละประมาณห้าคนก็จะมีกาดคอยคัดกรอง
โดยให้บริการเฉพาะชาวต่างชาติแล้วก็ผู้หญิงไทยเข้าบริการเท่านั้น
ซึ่งจากการตรวจสอบมีการเปิดเป็นผับตั้งแต่ชั้นห้าถึงชั้นสามถึงชั้นห้า
โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบสถานบริการ รวมถึงลักลอบเปิดให้บริการเกินเวลา
แล้วก็วางรูปแบบไม่ถูกต้องตำรวจบอกว่าก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ